ต่อกันด้วยเรื่องน่ายินดีของทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองกันบ้างนะคะ
เกมต่อชีวิตค่ะอันนี้รายการดีมาก
ได้รางวัลกับเขาเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เข้ารับรางวัลค่ะประชาบดีค่ะประจำปี สองพันห้าร้อย
สาขาสื่อสร้างสรรค์โดยหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรค่ะ
เป็นผู้มอบรางวัลให้ในปีนี้
กับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีรายได้น้อย
มีหนี้มีสินหรือว่าต้องเลี้ยงดูครอบครัวแต่ว่ารายได้ไม่เพียงพอค่ะ
รายการนี้จะนำเสนอให้ผู้ชมนั้นเห็นว่าครอบครัวนั้นน่ะ
มีสภาวะความยากลำบากแค่ไหน

โดยตั้งคำถามที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้ร่วมรายการนั่นแหละค่ะ
งานนี้นะคะมีพี่บุ๋มบิ๋มสุธีรัฐค่ะ

ก็เป็นผู้เข้ารับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
เปิดใจนะคะบอกเลยว่าโอ้โหหายเหนื่อยจริง
กับงานที่พี่นั้นได้ทุ่มเทขนาดนี้ค่ะ
และจากนี้ไปนะขอเป็นสื่อที่ช่วยเหลือสังคม
ผู้ที่เดือดร้อนต่อไปค่ะ ภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ มี ที่มีคนเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราทำอยากจะทำต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีนะครับ
คุณแฟนรายการที่ติดตามรายการทำให้มีรายการเราอยู่ได้ อยากจะให้ติดตามชมกันต่อไปนะครับ เราก็พยายาม หาสิ่งใหม่ๆ ติดตามกันด้วยนะคะ เกมต่อชีวิตค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง รายการดีๆของช่องไทยรัฐทีวีที่ช่วยเหลือสังคมตั้งใจจริงๆค่ะ ใช่ค่ะบางคนเห็นดูรายการนี้หูน้ำตาแตก